กันต่อดีกว่านะคะเชื่อว่าหลายคนไปเที่ยวกันมามีคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าไปทำบุญฝังลูกนิมิตปิดทองมาเอาบุญมาฝากเราก็มีเหมือนกัน
ดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเนื่องเลยนะคะไปคลายร้อนกันที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยที่นี่มีอะไรน่ารักน่ารักสวยๆให้ได้ชมกันด้วย
เขาบอกว่าจุดเด่นของอ่าวมะนาวแห่งนี้ก็คือน้ำทะเลที่มันใส สะอาดมากนะคะมีภาพประกอบแบบนี้ก็เชื่อว่าเห็นแล้วหลายๆคนคงอยากจะไปกันนะ
ที่เห็นเนี่ยคนมาเยอะเพราะว่าในช่วงวันหยุดที่บอกเนี่ยเป็นวันหยุดตรุษจีนวันเที่ยวสุดสัปดาห์นะคะนักท่องเที่ยวก็เลยมาเที่ยวกันเยอะมากมาผ่อนคลายมาพักผ่อนกันนะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนไม่พลาดเลยสำหรับการมาเที่ยวทะเลนั่นก็คือ

เล่นบานาน่าโบ๊ทไง
ก็จะต้องมีการเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วยนะคะงานนี้ก็สร้างความสนุกสนานครื้นเครงมากมาดูจุดแลนด์มาร์คจุดนี้กันเขาบอกว่าเป็นจุด checkpoint ปลอปลาเป็นโลมาสองตัวหันหัวชนกันคล้ายกับรูปหัวใจ
ก็จะมีประชาชนเนี่ยไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปแถวนั้นแล้วก็เช็คอินกันมากมายนะคะ
ใครที่ไปที่อ่าวมะนาวแห่งนี้ก็จะต้องแวะไปถ่ายรูปกับโลมาสองตัวนี้ค่ะ
วันไหนไม่เจอโลมาก็แสดงว่าโลไม่มา
โลไป ไปแล้วไม่มา

แต่นี่เป็นเป็นอ่าวที่แบบคือน่าไปเที่ยวอ่าวมะนาวที่นี่นะครับที่ประจวบเนี่ยนะครับใครที่ไปนะโอ้โหควรจะต้องไปแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
อาสะอาดด้วย ครับอา อืมสะอาด น้ำใส นะคะแล้วก็คนน้อยที่สำคัญ เอาไป เที่ยวกันได้นะจ๊ะ ค่ะ อืม